ธารณสุขประกาศให้ฟังกันชัดๆฮะว่าสิ้นกันยาเข็มสามต้องมา

เขาประกาศไว้แล้วสิ้นกันยาเข็มสามต้องมาแล้วอย่างน้อยต้องได้ฉีดสามล้านคนฮะ
ประกาศอย่างเป็นทางการใครประกาศท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาษการกวิงโพบอกว่าเนี่ย
เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการ
สอบคอเข็มสามต้องมีการฉีดให้กับประชาชนทั่วไปแล้วนะ

ฉีดให้กับทุกคนประชาชนทั่วไปช่วงปลายกันยาตุลาคมนี้
ยี่ห้อยี่ห้ออยากฟังให้ ความ ไม่บอก เออ เออ
ยังไม่ระบุต้องดูก่อนว่ากัญญาเนี่ยอะไรมันจะมา

ถ้ามี มีอะไรก็ฉีดอันนั้น เออ
เบื้องต้นเป็นแบบนี้แต่เข็มสามฉีดเพื่ออะไร

และสามล้านคนแต่กลุ่มที่จะได้เนี่ยก็คือ
คนที่ฉีดเข็มสองซิโนแวคเข็ม
ไปแล้วไม่ต่ำกว่า สาม เดือนก็จะอยู่ในข่ายของ สาม ล้านที่ว่านี้ด้วยนะฮะ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์ อันนี้อีกเรื่องนะ ไฟเซอร์ที่กระจายไปยังพิกัดต่างๆเนี่ยตอนนี้บางส่วนเขาฉีดกันครบถ้วนแล้ว
ก็จะมีการตีกลับมาตัวเลขตีกลับมาที่ส่วนกลาง
ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับการฉีดแล้ว
ตีกลับมาเดี๋ยวจะมีการรวมยอดตรงไกลที
แล้วไฟเซอร์นี้ก็จะไปฉีดให้กับประชาชนทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ส่วนตัวเลขวัคซีนเป็นตัวเลขของวันไหนละยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด

เข็ม หนึ่งแสนแปดหมื่น เข็มสอง หกหมื่นหกพัน เข็มสามอีก สองพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ
ส่วนภาพรวมประเทศไทย สามสิบ ล้านแล้ว สามสิบล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า โดส
เข็มหนึ่งเนี่ยยี่สิบสองล้านเข็มสอง เจ็ดล้านเศษนะฮะ
เข็มสาม ห้าแสนแปดครับนับถอยหลังเหลือเวลาอีกสิบอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วัน
เอาสามคูณสาม สี่สิบสอง สี่เดือนใช่ไหม
เหลืออีกสี่เดือนนะฮะต้องเดินหน้าทะลุทะลวงให้ได้
ตามเป้าหมายลุงตู่นะครับหนึ่งร้อยล้านโดสให้ได้ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับ ค่ะขึ้นเหนือไปที่